สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

มารยาทในการทำรายการมันจะมีไหม

ผมนั่งมอไซค์ตากฝนกันมาเนี่ย

ฉันเดินทางด้วยวิธีนี้ตลอดอยู่แล้ว
ฉันไม่เคยคิดจะซื้อรถใหม่อยู่แล้วเพราะว่า

อย่า

ออกมาอีกทีอ้าวมดดำไปไหนไปแล้วค่ะ

ผมมาขับรถมาเองแต่เขามีคนขับรถมา
ผมถ้าผมนั่งมากับเขาปุ๊บเนี่ยแล้วรถติดปุ๊บเนี่ยเรายังสองคนยัง
โดดลงปุ๊บแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ถึงแล้วคุณถึงแล้ว นี่คนขับรถก็ยังไม่มีใครถึงนะ ถึงแล้ว
แต่ผมจอดรถอยู่นู่นน่ะ

ก็อยู่เลยอยู่เลยไปอีกไม่ไกล

เกินหนึ่งชั่วโมงมันเป็นเรื่องปกติของคนกรุงเทพไปแล้ว

เราไม่เรามันไปกลายเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับไปแล้วใช่ไหม

จะให้พูดอันนี้ใช่ไหมแอนจี้จะให้พูดอันนี้ใช่ไหม

ห้วยขวางเลยมาอีกนิดนึงได้ไหมห้วยขวางได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ต้องพูดว่ามีวันไหนอะไรไหมไม่ทันแล้วใช่ไหม
เอางี้ส่งไลน์มาพูดคุยกับเรา แล้ว

เธอกินซันโวสิ
มีการพูดว่ารออ่านร่างรัฐมนูล
เพราะว่าวันที่เจ็ดสิงหานี้จะต้องไปลงมติว่าจะรับหรือไม่รับ
ไม่รู้ว่าจะหาอ่านที่ไหนไทยรัฐจัดให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นะคะไปซื้อได้เลยนะคะมีนี่ตัวจี๊บนี่แล้วก็มีอันนี้ นี่

คือทั้งหมดเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าวันที่เจ็ดทำไมเราถึงออกต้องออกไปกากบาท
เป็นความเห็นของเราเองนะฮะเป็นความคิดของเราเองเมื่อเราอ่านแล้ว
ขอให้โชคดี เพราะอันนี้จะขอทีมงานเอาไปอ่านด้วย
เนื่องจากว่ายังไม่ได้อ่านเลยเหมือนกันนะฮะ
ก็ไทยรัฐก็จัดให้เลยนะฮะตั้งแต่หน้า ยี่สิบสาม ถึงหน้า ยี่สิบ
ให้เราไปศึกษาก่อนที่จะไปลงมติวันที่เจ็ดนี้ค่ะ
ว่าเราจะไปใช้สิทธิ์อะไรกันก็แน่นอนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
ขอต่อขอต่อเรื่องหน้าแปดเลยสำหรับที่คุณหนุ่มกำลังกินโกแก่อยู่นะฮะ

เขาไปออกกำลังกายมาเสียน้ำ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปหลายน้ำ นี่
นี่หน้าแปดหน้าเศรษฐกิจไทยรัฐนะคะ

เกี่ยวกับทัวร์จีนเมื่อวาน ทัวร์จีนเมื่อวานที่เสนอไปค่ะ
ว่าคนไทยนั้นต่อต้านทัวร์จีนจนทำให้คนจีนบอยคอร์ดไม่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้นะคะทรทยืนยันว่าพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ
และจะออกคลิปใหม่ให้คนไทยรักจีนเป็นคลิปคนไทยรักจีน
คืออย่างนี้ มาแล้วอย่ามาฉี่ตามสาว
เขาจะไม่มาประเทศเรา งอนทำไมอะ

ผู้ว่าการท่องเที่ยวเขาได้เชิญสื่อมวลชนของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
แอดมังกุซึ่งเป็นสื่อสำเร็จรูป

อาจารย์เฉลิมชัยนั่นแหละเป็นคนหนึ่งที่จะอยู่ในโครงการนี้
ไม่จริง พี่เหมียวพี่เหมียวฟังหนูนะ ใช่ให้
คือเมื่อก่อนเราคิดว่ารายได้จะเข้าประเทศเราหมด

คนจีนก็เป็นคนที่คว้านซื้อโรงแรมไว้หมดแล้ว

ทำไมหนุ่มปากหมาเนอะ

ก็เราไป ก็ฟังสิจะอ่านให้ฟัง

ตอนนี้คนที่กีดกันหรือว่าที่มีเรื่องเนี่ยคือ

คนจีนมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยเขามีถึงแปดล้านกว่า
พลนะคะปีแล้ว ถ้าสมมุติเงินไปปุ๊บเศรษฐกิจพังนะ
อยากให้ตีความว่าเราเนี่ยกีดกัน
แต่ว่าอยากให้ทำความเข้าใจกันถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
ถูกต้องคืออย่าไปอึในที่ล้างหน้า
อย่าไปอะไรอย่าไปฉีรังหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ไง

เราก็มีปัญหากับฝรั่งที่ว่านำเงินเข้าประเทศเราเยอะเหมือนกันเนี่ย
มาจับหัวคนไทยเอาเท้าชี้ของ
จับพระพุทธรูปจับไหลพุทธรูปขึ้นไปปีน

เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราก็ต้องบอก

แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเขาเอารายได้ให้มาเท่าไหร่นะ
ปีที่แล้วคนเป็นรายได้หลักเลย

หมื่นล้าน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปอย่าไปว่าเขาเลย

อีนี่ก็ประชดอะไรเล่า ไม่สองแสน
ไม่ใช่สงสัยสิมิลัก มาเถอะมัน อันนี้ถึง
เดี๋ยวก่อนมาถึงเมื่อปีที่แล้วทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้าน

สะสมกันมาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมกราถึงปัจจุบันวันนี้วันนี้เลยเนี่ยนะ
เมื่อสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยคือ เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท

แสนสี่หมื่นล้านอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาได้
ตอนนี้เก้าร้อยสามสิบเก้าล้านแล้ว

แต่ว่ารวมมวลรวมทั้งหมดเนี่ยรายได้เข้าประเทศจากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
ที่แบบว่าขนาดรั่วไหลไปเป็นของคนจีนที่มาที่มากักเอาธุรกิจไป
เรายังได้ถึง เก้าร้อย กว่าล้าน ไม่แต่ถ้างั้นต่อไป
ฝรั่งเนี่ยนะเวลาทัวร์จีนจะลงไปซื้อของแบรนด์เนม

เออเขาปิดห้างให้เดิน

เขาซื้อ เหมือนเหมาเหมือนเหมา

สร้างหนังเนี่ยต้องอิงมาทางฝั่งจีนนะ

อะไรอีกล่ะ เอาซะหน่อย ทำไม
มันมีข่าวว่าเราจะหยุด

จะให้เลิกผลิตแล้วเขาจะให้นั่งชักโครกอย่างเดียวไม่ทราบ

คือทางพม่าเขาใช้นั่งยองซ่วมซึมกัน
แต่ทีนี้พอหลังจากที่มีกฎหมายบอกว่าต่อไปนี้จะใช้เป็นซ่วมซ่วมชักโครกแล้ว ชักโครก
จะไม่ใช้แบบนั่งยองเขาก็พม่าก็เลยกลัวว่า
อ้าวต่อไปนี้เมืองไทยเลิกผลิตแล้วสิ

แต่คราวนี้ประเด็นที่ว่าทำไมหลายคนถามว่า

หนึ่งระบบปลาปลาเขายังไม่พอพี่
เขายังต้องใช้เป็นระบบในหลายพื้นโอเคแหละ
ในตัวเมืองย่างกุ้งหรืออะไรเนี่ยมันเจริญอยู่แล้ว
ฉะนั้นตอนนี้ พ่อค้าชาวพม่านะคุณผู้ชมครับ ไปกันขนาดนี้เลย
เขาก็เลยแห่เข้ามาซื้อ มาเหมาเลย เหมา
ซ่วมนั่งยองเนี่ยซ่วมซึมเนี่ยเอาไปตุนเอาไว้

เพราะว่าตามหมู่บ้านหรือตามอะไรที่แบบว่ามันยังไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่
อย่างถ้าเป็นมันดาเลพุกกามหรืออะไรระบบน้ำมันยังดีอยู่
แต่ถ้าสมมุติทั่วไปเขาก็ยังเป็นแบบซ่วมซึมที่

แต่ว่าของเราเราก็จะเลิกเหรอคะ
เขาบอกจะเลิกเนื่องจากความต้องการทางตลาดมันน้อยลง

การขับถ่ายกัญชัยเป็นไหม เป็นดิ
เป็น กัญชัยต้องสวนตูดนะเธอ กัญชัยต้องเอาอียาสวนตูดสวนน่ะ เออ ผมนี่ก็ไม่สวนไม่สวนไม่สวน ไม่สวนแล้วเมื่อก่อนสวนทุกวัน กับมันกองละคร

เมื่อก่อนเชื่อไหมอันนี้บาปบุญนะ ไม่กินผัก
เมื่อก่อนเคยใช้ยาสวนเนี่ยนะสวนสวน

เด็กแถวบ้านหยิบไปบีบเล่นกันใหญ่เลย

แฟนเขากี่คนกี่คนพี่รู้จักหมด เอาเลย เอาเรื่อง

ว่ากันไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่รู้ว่า
ส้มซึมอาจจะความต้องการในตลาดมันอาจจะน้อยลงนะ

คุณฉลาดเนอะแต่ทำไมเสร็จคุณสุขภาพดูเลวอะ

วันนี้ออกกำลังกายแล้วคุณพาไปออกนี่ไง

เราจะเกิดแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป

พี่ว่าจริงไหมจริงคุณเอเป็นคนที่ซื้อยาเองไหม
วันนี้อย่างน้อยทุกคนจะต้องลองไปเปิดตามเก๊ะทำงานทุกคนสิ

ไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วเก๊ หรือเหมือนแบบว่าในกระเป๋ากระเป๋าจะต้องมียาแก้ปวดไหม ในรถจะต้องมียาแก้ปวดเขาบอกคนไทยเนี่ยทุกวันนี้นะฮะเมื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มี
แต่คนไทยติดนิสัยในการซื้อยาเองว่ะ

นายกสมาคมเพศรัชกรรมชุมชนนะฮะ
บอกว่าขนาดนี้ปัญหายาที่น่ากลัวคือ
เรื่องของยาสมุนไพร อืม
โดยเฉพาะพวกยาลูกกรอนพี่

ทุกวันนี้ก็จะมียาผีบอกไปตามตลาด

ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อเช็คออกมาแล้วเนี่ย
พบสารสเตรอยค่อนข้างจะสูงมากพี่

มันไม่ได้มีบริษัทอะไรรับรองมาอยู่แล้ว

ซึ่งผลแห่งการกินยาสเตรอยด์เข้าไปมากๆเนี่ย
จะเกิดการสะสมในร่างกาย

กระดูกพุนตับไต

แล้วก็พบปัญหาด้านยา
จากการออกไปเยี่ยมหมู่บ้านต่าง

ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอาง่ายๆเขาเริ่มทำตั้งแต่เขตจตุจักรด้วยซ้ำไปละแวกเนี้ย ละแวกเนี้ยเขตจตุจักร ขายในกรุงเทพนั่นแหละ

ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเนี่ย อายุหกสิบปี บางทีไม่ต้องสูงอายุก็มียาเก็บไว้ เราเองเนี่ย

ไขมันในเลือดผิดปกติ
เบาหวานเป็นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เบาหวานนี่คนเป็นเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ตัวเองนะที่เป็นอะ

แล้วก็ไม่เกี่ยวกับผอมอ้วนบางคนผอมก็เป็นเกิดจากอาหาร
อาหารเดี๋ยวนี้มันมีปรมพันธ์กับเบาหวาน

กับคือกินไม่เลือก แล้วก็ทุก
วันนี้ปัญหาใหญ่ที่สุด สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันใช้ยาไม่ถูกต้องแล้ว
ก็ผู้ป่วยเนี่ยผู้ป่วยหลายคน
คนก็บอกเฮ้ยมันก็กินยาลูกกรอนนะพี่คืออะเบรกเนาะ โตโน่สักเพิ่มแองจี้ ดบแตงโม
ลี่ยนชื่อเหรอ หล่อนใส่หัวอะไร เป็นนิดาเอาช่วงหน้ามาฟังนะครับโตโน่ ใส่หัวอะไรอะ ลบรอยสัก ไม่ลบเขาบอกเขาไม่ลบ แต่สักเพิ่ม แต่เขาไป จนรอยสักเดิมไม่เหลือชื่อแตงโมแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวมาคุยกัน เดี๋ยวมาคุยกัน ไม่ต้องอ่านแล้วมั้งข่าว สนับสนุนโดย Restoria Express
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

คุณหนุ่มกำลังเคร่งเครียดกับการอ่านข่าว

เขาเป็นนายแบบแล้วเขาไปเล่นเป็นผู้ร้ายเรื่องแอร์ที่

คุณดำพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณจะต้องโดนแฟนคลับเกาหลี
ขอให้แฟนคลับทีมบูบินด่ามดดำเยอะ
โบกแท็กซี่ไงโบกแท็กซี่

เด็กบาร์โฮสถามพี่ครับผมไปส่งหน้าปากซอยไหมครับ
โอเค

ไม่ได้ลบที่เพิ่มเติมคือศักดิ์เพิ่ม
โตโนภาคินจัดรอยสักรูปธงโจรสลัด
หัวกระโหลกไขว้ทับชื่ออดีตคู่มั่น

จะเคยลั่นวาจาว่าจะไม่ลบ
โตโน่ก็ไม่ได้กลืนน้ำลายตัวเองนะครับ

จาก หัวใจชายแกร่งโตโน่

ถ้าอยู่ในร่มผ้าไม่เป็นไร ไม่มี

อะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยเออเขาด่าแล้วนะ

โตโน่อะเอ้ยคุณโตโน่อะ นี่ คือจริงๆ มันจะเป็นเป็น นี่นี่นี่นี่นี่ไง เคยเป็นชื่อพัชริดา ชื่อพัชริดา

ว่าฝั่งแตงโมก็ศักดิ์เป็นนกเหมือนกันเหมือนนกมาเจอกัน

เนี่ยเวลาเขาเวลากอดกันนกมันจะชนกัน
พี่พี่เหมียวเขาสักหลายจุดนั่นเขาสักแล้วไปตรงมือ
ไอ้นั่นเหมือนตอนเล่นเล่นเล่นไอ้ลิ้นป่ะเล่นนักเลง
นักเลง ไม่แต่ทีเนี้ยอันนี้เขากำลังสงสัยว่า
เอ๊ะมันคืออะไรไอ้ที่เป็นรูปธงธงกระโหลกไขว้เนี่ย
กระโดดไขว้ไปทับในตัวเอง

เขาคงรักมดดำ อีบ้า

เราว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะ

ลูกเกดเมธานีเยอะแยะ ไม่ใช่

นี่ไงเขาบอกคุณแตงโมเปลี่ยนชื่อใหม่
เป็นนิดานะฮะเขาบอกโลดแล่นอยู่ในวงการมายาประมาณสิบสี่ปี
อยู่นักแสดงสาวแตงโมพัชริดาเนี่ยนะครับ
ก็มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะจากเดิมชื่อที่แฟนๆรู้จักนะครับ

คุณแม่ที่รักของน้องดวงใจของน้องคุณแม่คนสวยดวงตา ยาวมากนี่คือ ไอ จี เหรอยาวมาก เอาวันเกิดแม่นางมั้ง นาง ก็เปลี่ยนชื่อ แล้วไง เปลี่ยนชื่อใช่ ไหม แล้วก็เปลี่ยนชื่อไง

เจ้าอวยพรนะคะจากนิดา

ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเขาเอาชื่อคุณแม่มาตั้งเอง
แต่ชื่อชื่อก็ดีนะ
พ่อแม่ก็เป็นมงคลสูงสุดของลูกอยู่แล้วแหละ

คือแอดมินเพจใต้เตียงดาราเนี่ย

มันเหมือน สมัยก่อนเนาะอยากรู้จัก

นางเอกสวยดุดเจ้าหญิง
ควงไฮโซม่ายสุดหล่อดินเนอร์

หมดแล้ว นี่ ลุกขึ้นลุกขึ้น เขาเขาตีความออกมาหมดแล้ว

เฉลยกันแล้วหรือเปล่ามีเรื่องเมาส์นะว่าจะมีคู่รักคู่ใหม่นะฮะ
ให้ขาเผือกได้ติดชิดจอกันอีกแล้ว
เมื่อล่าสุด ยี่สิบหก กรกฎาคม เ มื่อวานนี้ แอด เมื่อวานเมื่อวาน เลยเมื่อวานสดสดสด สด
แอดมินเพจใต้เตียงดาราเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความว่า
ใต้การเมาส์มอยมีคนแอบเห็นนางเอกสุดสวย
ดุดดังเจ้าหญิงไป ดินเนอร์กับ ไฮโซไม้ ใครวะ
หล่อ นางเอกสวยเหมือนเจ้าหญิง
ก็เขาก็เป็นไฮโซไม่ก็ไม่เห็นจะแปลกนี่

ในเพจในเพจว่ากันเลย
เขาบอกว่านี่คุณกรนี่เป็นม่ายเหรอ?

ตอนนี้คนไปอยู่เขาไปเที่ยวอิตาลีไปยุโรปกันนี่
เขาบอกมีคนแอบเห็นนางเอกสาว
ดุจเจ้าหญิงเนี่ยไปดินเนอร์กับไฮโซ ไม่หล่อ ระเบิดแต่เขา สวย จริงๆนะ

เธอคิดว่าใครล่ะ นางเลิกกับขันเงินขันทอง

บ้านนางอยู่สุขุมวิทย์นะเธอสุขุมวิทย์เท่าไหร่นะ

ตรงนั้นอยู่ใจกลางตรงใกล้สมิติเวศ

ตรงสุขุมวิทย์ร้อยเก้าจริง

นี่ก็โสดซะด้วยใต้เตียงดารา

ส่วนคงต้องปูเสือรอตามว่า

เขาบอกว่าคุณกรคือไปทานข้าวที่ร้านของลิต้า
เพราะว่าบ้านคุณกรที่อยู่แถวนั้น ก็อยู่ตรงนั้นพอดีไง

บ้านกรนี่ขับรถออกมาจาก

บ้านคุณกรด้วยอะแจ๋วอะ สวยมาก

บ้านศิริถ้าอยู่รับสุขุมวิทเท่าไหร่นะสุขุมวิท

เก้าไงแต่นางมาเปิดร้านอะไรที่แบบว่า

แต่ร้านสวยนะ สวยมาก

แบบพวกเหมือนเทียนหอม

เป็นโปรดักต์อโรมาทั้งหลายเนี่ย
ให้แบบว่าสู่ตลาดโลกนางลงทุน เพราะว่า

คลีนฟู้ดแต่แบบเป็นครีมแบบชั้นสูงอะ
ต่อยมวยเก่งอะไรเนี่ยคนนี้ โอเค
ต่อไปก่อนที่จะไปพักกัน

งานนี้เธอเคยหลอกฉันไปเป็นพิธีกร

ไม่รู้พี่ไม้ มีพี่ไม้อยู่หมดเดี๋ยวมีรูปด้วยมี
มีรูปผู้บริหารหมดเลยเธอเขาตามมาหา

ยิ่งใหญ่จริงสำหรับปรากฏการณ์ใหม่ครั้งแรก

งานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนต้องมาช็อปกินบินเที่ยวงานเดียวครบ

อ่านอ่าน เร็วเร็วเร็ว กัญชัย แต่ที่แน่นอนกว่านั้นนะฮะไม่ว่าจะช็อป
สินค้าเรื่องบ้านลดสูงสุดเนี่ย
กินอิ่มอร่อยกับ food truck สุดฮิปแถมยังได้บินฟรีกับแอร์เอเชีย
เที่ยวสนุกด้วยคะแนนจากบัตรเครดิตแรกที่พักสุดหรู
ลดบวกรับเพิ่มสูงสุดนะฮะเท่าไหร่รู้ไหมพี่
จากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าฮะ แล้วช็อปครบนะคะ
ใช้คะแนนสะสมบัตรโฮมการ์ดและบัตรเครดิตชั้นนำ
แลกของมากมายกว่าร้อยรายการเลยนะคะ
ในงานยังได้สนุกกับบูธเกมแบบไทยนะฮะกิจกรรมต่างอีกมากมาย
ห้ามพลาดครับโฮมโปรแฟร์งานแฟร์เรื่องบ้าน
ที่ทุกคนต้องมาตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ณฮห้าถึงแปด อิมแพคเมืองทองธานีฮะ

ว่าแพง แพง

ไปไงหนูได้สีทาบ้านมาเต็มเลยพี่

ได้สีกลับมา ได้น็อตฉันได้ตะปู
ฉันได้อีค้อนอย่างนี้เต็มบ้านฉันเลย

สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่

มาดูข่าว
บวงสวงละครใหม่บวงรักซาตาน

ของโพลิพลัสเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
โอเคจ้ะมันต้องบวงสวงกันหน่อย
ที่เราเสนอไปเมื่อวานว่ามีมากกี้

มีโดม คุณป๊อกแต่งตัวหล่อกลายเป็นไม่

เขาบอกนักข่าวเนี่ยสนใจป๊อกมากกี้มาก

ดูความหล่อของพี่โดมก่อน โดมหล่อมากเลย

เยอะมากไตกีฬาตอนนี้นักข่าว
วันนี้หนูไปเจอพี่ทุกคนว่าพี่โดมหนูอยากไปดูพี่โดม

พี่โดมสิเพราะอีโดมชอบโชว์สิ พี่โมดว่าไปไปดูกีฬา

เวลาไตรกีฬาจะชอบเอาป้ายไปปิดตรงนั้น เอาไงต่อเรื่องนี้ก่อน

นี่ไงได้มากกี้มาเล่นคู่กับโดมประกอบลำ

แล้วก็ มีใครอีกฮะ มีหมอวิน

นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดคือนี่ค่ะเหตุการณ์

มาจากไหนอะ อุ้ยบอสบอส นั่นคุณป๊อกก็หล่อนะ
ทำไมไปยืนห่างจากมากกี้อย่างนั้นน่ะใส่เสื้อสี

ก็เขาไม่ได้เป็นพระเอกไงเขาเป็นตัว ทำไมอยู่ดีบทไฟไหม้ได้ไง
งจี้ จะมาอยู่ดีไฟไหม้ได้ไง ไปนะคะ พี่โดมสนใจมาก
นี่ไงนี่ไง เอาไฟไหม้จากทูบเหรอเธอ

ฟุบอยู่บนบทใช่ไหม ใช่บนบท
อันนี้เป็นอาจารย์ใช่ไหม ใช่ค่ะอาจารย์

ตอนที่เท่าไหร่อะ คุณโดมครับเหยียบเหยียบให้ดู

แล้วนี่เขาบอกว่าฝากให้แฟนๆใคร เข้ามาโดนไฟ

ก็เห็นมีคนพูดฮือฮากันลุกไหม้ขึ้นมา

เก้า ส่วน อีกใบหนึ่งที่ลงพื้นเนี่ยโดนกระทืบไปแล้ว เนาะ ดูคล้ายๆเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คือไม่เรากลัวไฟจะไปไหม้ตรงผ้าตรงโต๊ะนี้นะ

จริงอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของคนของคนนะฮะ
แต่ว่าถ้าจะให้โดมแนะนำเนี่ยก็ให้ซื้อทั้งสองด้านไว้เลยเก้าหรือ
หกก็ได้ กลับด้วยอย่าลืมกลับอย่าลืมกลับ เดี๋ยวนะ น้องมากกี้ให้เลข

ต้องครบๆอะค่ะ ครบๆอ๋อ

โอเคนี่ถ้าเกิดถูกขึ้นมานี่ภาพเพื่อผูกกัน

คือถ้าสมมุติว่าถูกก็เดี๋ยวหนูจะเปิดสำนักทรง
โอเคได้จ้ะสาธุ
เรื่องนี้เห็นบอกคุณป๊อกเป็นผู้ร้ายเหรอ?
ไม่ค่ะก็เป็นตัวเอก พระรองแหละ

พี่โดมเขาก็มีชีวิตจริงเขาก็มีเมธันแล้วไงคะรักกันจะตายวาย

เพราะวันนี้นักข่าวก็ไปถามว่าแบบ
หลังเห็นทำบุญทำบุญกันเขาบอกว่าแบบ

ทำไมคนคิดจิตใจหยาบช้าแบบนี้
โอ้โหเออแต่จริงเนอะแต่อย่างนี้ทำบุญสร้างกระแสเนี่ย

แล้วใครทุกคนคิดแบบนั้นครับอะไรอย่างเงี้ย เขา อ่า
แต่ถ้าเกิดคนมองว่าสร้างภาพแล้วไปทำบุญก็ดีกว่า

ใช่ค่ะแต่ดีแต่ตอนนี้หนูไม่ค่อยได้มองคำพูดเท่าไหร่
มองอย่างอื่น

นั่นแหละนามสกุลมันถึงลำนั่นแหละ

แต่มันเป็นคนไม่อายเขาเป็นคนไม่อายเนาะ
ไม่อายเนอะนางนาง

คนก็ทักกันอย่าด้วยหนูแหวนแหวนไปเล่น

ทำทุกวันอย่าเดินทุกวัน

มีข่าวว่าเลิกกันหรือไม่เลิกกัน

เราคุยปกตินะคะแล้วสวัสดีหายไปเลย
เอาไปจากกำลังล้อมกำลังล้อม

หนูแจ้งนักข่าวก่อนกดกล้องบันทึกเทปเลยว่า

บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเอาเวลาไปสัมภาษณ์ดิวอลิสลา
วันนี้เอาข่าวหนูถ้าเขาไม่เกรงใจเรา
หนูก็ไม่รู้ว่าจะเกรงใจเขาทำไม
อ๋อคือนางบอกว่านางจะตอบอีกวันนึงอ๋อนางก็ชัดเจนนะ

เลสที่จะมาออกงาน ค่าจ้างก็ไม่ได้ถูก ค่าจ้างก็ไม่ใช่ถูก

ไม่น่ารักเลยที่พูดให้สัมภาษณ์ประโยคเดียวแล้วก็เดินออกมา
ไม่ให้เกียรตินักข่าวไม่ให้เกียรติเจ้าของงาน

น่าจะดูแลการตอบของน้องได้ดีกว่า

คิดว่าควรจะเป็นบทเรียนน้อง

อันนี้เป็นเจ้าของงานใช่ไหม โอเค สวัสดีครับ เป็นเจ้าของงานสิ สวัสดีล่ะค่ะ วันนี้จบไม่สวย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับเจอกัน